พาไปที่นี่บ้างคึกคักเลยที่หาดแห่กลางโขง

อยู่กลางน้ำโขงนะฮะรับวันหยุดยาวที่ผ่านมา
เงินสะพัดเพราะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันแบบนี้
คุณผู้ชมเขามีแพร่อะไรให้บริการต่างนานานะ
เราบินโดรนมุมสูงให้คุณผู้ชมได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เลยนะฮะ
คึกคักตั้งแต่ต้นฤดูร้อนแบบนี้

โอ้ยแล้วเข้ามาใช่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ห้า ใช่ฮะ

เขาบอกว่าทะเลน้ำจืดแห่งดินแดนอีสานกลางแม่น้ำโขง
ที่หาดแห่นะฮะในพื้นที่บ้านน้ำก่ำ
ท่องเที่ยวตามฤดูกาลได้แค่ฤดูการนี้แหละ
หน้าร้อนแบบนี้ครับ

จากพื้นที่แล้วก็จากจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ

คือหลังจากน้ำในแม่น้ำโขงลดใช่ไหมสถานที่แห่งนี้ก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่
เข้ามาปรับพื้นที่สันดอนทรายกลางน้ำโขง
มาจัดซุ้มร้านค้าร้านอาหารปล่อยแพร่อะไรไว้แบบนี้
มีอุปกรณ์ในการเล่นน้ำห่วงยงห่วงยางสปีดโบ๊ทเจสสกี
และการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
แค่เห็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเย็นชุ่มฉ่ำนะคุณนะ
แม้ว่าอากาศข้างบนมันจะร้อนก็ตามนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ต่างกับบรรยากาศของการไปเที่ยวทะเลเลยนะ

นี่ยิ่งที่สำคัญช่วงนี้ลมพัดแรง
เขาบอกว่าผิวน้ำมันเป็นระรอก

แล้วก็หาดแห่ยังมีจุดเด่นก็คือน้ำใสไม่ลึก
พื้นที่พื้นเป็นหินกรวดปนทราย

ตากอากาศช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ยาวไปจนถึงโน่นสงการนะคุณ
เหมือนกับแบบมีบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างนี้ให้เล่นด้วยเนาะ
ใช่นี่มีของมาขายแม่ค้า
เอาไหมจ๊ะเกี้ยวทอดลูกชิ้นจ้า

เขาบอกว่าเงินสะพัดนะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะ
เห็นวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าแสนเลยนะ เยอะมากคุณนี่ช่วงนี้คนก็ไปคลายร้อนกันนะ ใช่